ธีไว้อะไรแตงโมนิดาเนี่ยค่ะสามวันที่ผ่านมา
นะคะก็ส่วนตัวพี่ได้ไปทุกวันเลยแล้วรู้สึกประทับใจมากนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะความประทับใจความอาลัยความคิดถึงยังมีอยู่ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อวานเป็นคืนสุดท้ายนะคะ
แต่ว่าก็ยังมีศิลปินดาราชื่อดังร่วมไว้อะไรกันเพียบเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพกันนะคะก็มีทั้งพี่เอสุปชัยค่ะ
มากับพี่อ้ำพัชราภานะคะก็มาเป็นพี่อ้ำเนี่ยมาเป็นคืนที่สองแล้วนะคะ
มีพี่เวียสุโกลวัฒน์ด้วยนะคะนี่พี่เวียก็มานะคะ
คุณซีคุณเอมมี่นะคะคุณปลอยตีชดา
แล้วก็หนึ่งในนั้นที่หลายคนให้ความสนใจก็คือพี่โตโนภาคินค่ะ
ประมาณหกโมงเย็นเนี่ยค่ะก็เดินทางมาเนี่ยพี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะคะ
นี่คุณบอยพิษเมเกอร์นะคะก็มาค่ะ
นี่คือโตโน่นะคะนั่งเข้ามาในฮอลแล้วคุณผู้ชม
ซึ่งนะคะหลายช่วงเราก็จะได้เห็นคุณโตโน่ร้องไห้นะคะ
แล้วก็หลายคนต่างเข้ามาพูดคุยปลอบโยนนี่แหละค่ะ
อย่างคลิปนี้นะคะคือพี่ปูอัญชาลีเข้ามาหาคุณโตโน่ค่ะ
ซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งของงานคุณเบิร์ต
แฟนหนุ่มของคุณแตงโมก็เข้าสวมกอดคุณโตโน่ด้วยนะคะ
อันนี้พี่ปูอัญชาลีเนี่ยค่ะเสื้อขาวก็คือนี่
นี่คือคุณเบิร์ตนะคะที่ใส่หมวกก็คือแฟนคุณแตงโมแล้วก็
เป็นภาพแห่งความประทับใจค่ะ จังหวะนี้แหละค่ะจริงพี่แจ๊ค
คุณเบิร์ตเข้าไปทักทายพูดคุยกับคุณโตโน่ค่ะ
ทั้งคู่สวมกอดตบบ่าแล้วก็พูดคุยกันสั้นค่ะ
เห็นไหมคะว่าแววตาของพี่โน่เนี่ยค่ะ
มันมีความซึ้งใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมมีคนแชร์เยอะมากค่ะ
เพราะว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนประทับใจค่ะ
ที่คนที่เคยรักคุณแตงโมเนี่ย
ทั้งสองคนมีมิตรภาพแล้วก็มีกำลังใจที่ดีต่อกันค่ะ

ก็ต้องบอกว่าไม่แตกต่างจากวันอื่นนะคะคุณผู้ชม

คืนเนี่ยค่ะมีคุณกระติ๊บชวันกรรับหน้าที่พิธีกรค่ะ
โดยมีพี่บอยพีเมเกอร์นะคะร้องเพลงอะไร
อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมในฮอพี่บอยร้องเพลงเพราะมาก
ซึ้งใจมากจริงนะคะประกอบภาพวิดีโอพรีเซนเทชั่น
ที่เล่าเรื่องราวของคุณแตงโมเนี่ยโอ้โหหลายคนแบบร้องไห้เลยล่ะค่ะ
ก็คือพี่ออสแม่ออสเชียงใหม่นี่แหละค่ะ

ซึ่งคุณซีก็พูดถึงคุณแตงโมไว้อย่างน่าประทับใจด้วย

โมเป็นคนที่สุจริตต่อความรู้สึกตัวเอง

ไม่มีพิษ ไม่มีภัย ไม่มีเสริม ไม่มีเติม ไม่มีแต่ง
วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้จริงว่าทุกคำพูดของโม
มันต้องกลับมามองเรื่องราวชีวิตของเราจริงๆ

แม้ว่าจะเป็นหน้าสุดท้ายอย่างที่พี่ออสบอก
ไม่ใช่แค่คนรอบข้างที่เคยรู้จักกับโม
เห็นว่าโมเป็นยังไงวันนี้คนทั้งประเทศนี้ได้เห็นแล้ว
ว่าผู้หญิงคนนี้สวยงามแค่ไหน

ขอให้โมได้รับรู้ว่าพวกเรารัก และคิดถึงโมเสมอ
คือต้องบอกว่าพี่ซีพูดถูกมากเลยนะคะ
แล้วคุณซีค่ะก็เป็นหนึ่งในทีมนักแสดงเบนจาคีตาความรัก
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์มากจริงๆนะ
เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันในรอบ สิบเก้า ปีค่ะ
มีคุณเฟี้ยวฟ้าวคุณจิ๊บคีตพัฒน์เนี่ยค่ะ
แล้วก็คุณเชียร์ที่คำพรค่ะก็พูดเปิดใจด้วยนะคะว่า
คือจริงที่มาวันนี้คือเสียใจมากนะคะ

คือแจ้งเกิดพร้อมกัน สิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เชื่อนะคะว่าแตงโมจะสัมผัสถึงความรักของทุกคน
ที่มามอบให้ถึงที่ได้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
เพื่อโมค่ะแล้วก็เราก็ได้พูดถึงโมเมนต์ความประทับใจเรื่องราวที่แต่ละคนได้รู้สึกกับโมอะมันก็เหมือนแบบ
หลายเรื่องคือโมโคตรน่ารักเลยอะน่ารักแบบมีหลายมุม
ค่ะก็ทีมนักแสดงที่เห็นหน้าจอนะคะ
ที่อยู่ทางริมฝั่งนี้คุณบิ๊กภูชิสา
นะคะแล้วก็มีคุณเจี๊ยบนะคะเจี๊ยบชมพูนุษยเฟี้ยวฟ้าว
นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผมยาวค่ะ
ใส่หน้ากากจะไม่คุ้นนะคะนี่ค่ะจิ๊บคีตพัฒน์ค่ะ
คือนี่เป็นตัวแทนนะคะก็มีหลายคนที่มา
แล้วบางคนก็คือแบบไม่ได้อยู่ในวงการแล้วด้วย
ทุกคนมาส่งแบบคุณแตงโมด้วยใจจริงนะคะ
จริงมีนักแสดงหลายคนมากที่มาร่วมงานนะคะ
แต่ว่าเราก็หยิบยกมาให้ดูเป็นสีสันนะคะ
ว่าทุกคนรักแตงโมมากจริงค่ะ